ไปดูเรื่องราวดีผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของวันออกพรรษา
มีหลายกิจกรรมน่าชมมากฮะไปดูที่แรกที่แรกมุกดาหาร

กระทงสายนี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
กระทงสายสวยเหลือหลายจริง
เราเรียกกระทงสายที่นี่ว่ากระจู้
กระจู้มีเป็นเป็นหมื่นดวงฮะ
กระจู้หรือกระทงสายสวยงามถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้านะฮะ
นอกจากกระทงสายในงานมหัศจรรย์
มุกดาหารสามพิภพมิราเคิลมุกดาหารแล้ว
ขยับไปต่ออีกที่หนึ่งปล่อยโครมลอย
แต่ท่านต้องเข้าใจก่อนปล่อยโคมลอยด้วยอาการ
หรือรูปร่างหน้าตาโคมลอยที่แปลกประหลาดชมต่อด้วยตา
ไม่ขึ้นครับ นี่คือ เอาละครับท่านผู้ชม นาทีนี้เราต้องมาลุ้นกันครับ
ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ นี่คือโคมไฟลอยฟ้าจาก ถุงขยะนะครับ
ถุงดำหกถุงนะครับ เราไม่คลุมหัวใครครับ
เราเอามาทำเป็นโคมไฟลอยฟ้านะครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังช่วยกันนะครับ
เอาควันเข้านะครับ แล้วก็ กำลังจะจุดนะครับ
จะจุดโคมให้ลอยขึ้นสู่ฟ้านะครับ เรามาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเอาละครับนาทีนี้ต้องลุ้นครับ
ต้องลุ้นว่าจะขึ้นหรือว่าจะไม่ครับ อ่าโอเคโอ้โหขึ้นไปแล้วครับ

ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ

นี่คือโคมลอยหรือโคมไฟ

เดิมทีต้องใช้ถุงหรืออะไรสีขาวๆหน่อยคราวนี้ใช้ถุงขยะเลยครับถุงดำว่าแปลกตาแล้วอย่าเพิ่งละสายตาเด็ด
เป็นโคมขวดฮะ เป็นรูปทรงขวด เดิมใช่ไหมโคมมันควรจะกลมๆละเรียวๆหน่อยฮะอ่า ครับ
แต่อันนี้เป็นรูปทรงขวดเลยจังหวัดศรีสะเกด
ขวดใหญ่ขนาดไหนเกือบสามเมตรฮะ ถือว่าใหญ่โตมาก อืม
แล้วก็เป็นการเหมือนฉลองวันออกพรรษานั่นเองนะครับ
สามเหตุการณ์ออกพรรษาครับ ค่ะ
ขวดน้ำปลาร้าเนอะ เออ ขวดน้ำปลาร้า